ไปดูเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาหน่อยกันแล้วกันนะครับ
มีความเคลื่อนไหวที่พิศนุโลกนะฮะ
พิศนุโลกเนี่ยมีผู้ชุมนุมกลุ่มรัศดรไปรวมตัวกันที่

ถนนวังจันทร์ตะบนในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
เพื่อจะทำกิจกรรมแล้วก็แสดงออกร่วมกันนะครับท่านผู้ชมครับ
ตรงจุดนี้นะฮะมีนักเรียนนักศึกษาประชาชนมาชุมนุม
ซักซ้อมบอกว่าเป็นการซักซ้อมเตรียมการชุมนุมใหญ่
ของกลุ่มพิศนุโลกปลดแอบ ที่จะมีการชุมนุมตั้งแต่ ยี่สิบห้า ตุลาคม
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ยี่สิบห้า ตุลาคมก็พรุ่งนี้
เขาบอกวันนี้เขาซักซ้อมก่อนนะครับ
ก็ตอนที่กำลังซักซ้อมกันอยู่เนี่ยนะฮะ
นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจแกนนำคณะก้าวหน้า
นี่ครับ วันนี้เขาไปภารกิจที่พิศนุโลกพอดี
ก็เลยไปสังเกตการณ์แล้วก็บอกว่ามาให้กำลังใจ
น้องนักเรียนนักศึกษาที่กำลังซักซ้อมการจัดชุมนุมใหญ่กันด้วยนะครับ
นี่ฮะ นายธนทรนะครับ
เดี๋ยวดูหน่อยนะฮะว่า ให้สัมภาษณ์ว่าอย่างไรบ้างนะครับ

กำลังใจน้องนะครับที่เป็นคนจัดงานในจังหวัดพิศนุโลก

ชิญชวนชาวจังหวัดพิษณุโลกพรุ่งนี้นัดชุมนุมใหญ่กันมาร่วมเป็นกำลังใจ
มาร่วมเรียกร้องประชาธิปไตยไปด้วยกันครับ